ตลอดปีที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าวงการบันเทิงไทยในบ้านเราเนี่ย
มีประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
รวมไปถึงประเด็นการเลิกรากันของคนในวงการบันเทิงด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะย้อนไปดูซิว่าตลอดปีที่ผ่านมา

ว่าตอนเที่ยงคืนที่
รถออกไปแบบ แบบเสียใจอะเขาควรจะต้องเป็นห่วง
มันอยู่ด้วยกันมาเก้าปีจริง
ตัดสินใจตัวยะเองว่าโอเคยะคงต้องออกจากชีวิต ผู้ชายคนนี้แล้วแหละ
น้ำตาท่วมจอประเดิมต้นปีกันเลยกับคู่สามีภรรยาร้อยล้านหญิงแย้นนทพรกับสามีศัลยแพทย์หมอสองนพรัตน์ที่แต่งงานกันหม้อข้าวยังไม่ทันดำ
ก็ต้องปิดฉากลงแบบสายฟ้าแลบด้วยระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนทั้งที่คบหาดูใจกันมานานกว่าเก้าปี
ด้วยเหตุผลสั้นว่าไม่พร้อมมีชีวิตคู่
แต่ที่ขอปรบมือให้ในความสตรองก็ต้องนางเอกสาวปูปรายาที่ประกาศสละตำแหน่งว่าที่สะพ้ายหมื่นล้าน
ปิดฉากความรัก ห้า ปีกับหวานใจไฮโซโน้ตวิเศษ เหลือไว้เพียงแค่เพื่อน
แต่สตรองตัวแม่ต้องหลีกทางให้กับนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภาที่ออกมายอมรับว่า
ได้ถอยห่างกับหวานใจแอมพิธานหลังคบหากันมานานกว่า สี่ ปี
โดยไม่ขอลงรายละเอียดแต่อย่างใดพร้อมกับแหวกวงสื่อสัมภาษณ์ออกไปแบบสวย
นี่แหละค่ะแม่ก็คือแม่
ก็รู้ว่าทุกคนรอที่เราจะให้เราพูดนะเนาะค่ะก็ไม่ได้คุยกันมานานแล้วอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องแบบ ไม่ได้ว่านะมันก็เป็นเรื่องแบบส่วนตัวเรานะคะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละลูก
เราไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ ไม่ได้บอกเลิกกันค่ะ ก็คือว่าเลิกกัน
แล้วคือฝ่ายชายทางแอมง้อไหมคะตอน

แต่เราไม่ได้คุยกันมานานแล้วแค่นั้นเองค่ะ แปลว่ารอเวลาที่จะกลับมาคุยกันใหม่ได้ไหม ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ

ก็มีตัวลูกตามมาติดกับการโชว์สเต็ปนินจา
หลังมีกระแสข่าวว่าความสัมพันธ์กับหวานใจรุ่นพี่นาวินต้า

ที่ควงกันไปเที่ยวต่างแดนออกมาย้ำกระแสข่าวอีกด้วย
ก็ได้ใช้วิชานินจาหนีสื่ออยู่นานหลายเดือนค่ะ ของคนไม่จำเป็น ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ จริงๆเหตุผลหลักๆมันเป็น ก็คุยกันปกตินะคะค่ะ คิดว่าวัน
พี่ดูหนังกันให้สนุกดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย ปิดท้ายด้วยคู่รักไม้เลื้อยชาคริตแย้มนามและวุ้นเส้นวิริธิภา
ที่ได้ตัดสินใจเซ็นใบหย่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
หลังพยายามประคับประคองชีวิตคู่มานานกว่า ห้า ปี
ท่ามกลางสารพัดข่าวลือว่าฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย
และฝ่ายหญิงก็ไม่พร้อมมีทายาท
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พร้อมยืนยันว่าสามารถเป็นเพื่อนกันได้อย่างสนิทใจ จะยอมลบก็ควรจะลา เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะตรง